คุณผู้ชมคะมาติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะสำหรับกรณีเรื่องของการกวาดล้าง
ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานที่ไม่ผ่านออย.
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่ตลาดใหม่ดอนเมืองค่ะ
คือตั้งใจที่จะไปกดดันพ่อค้าแม่ค้าตรงนั้นแหละ
เพราะว่ามันก็มีกระแสข่าวมาไงว่าตรงนี้เนี่ยก็มีการขายของที่ผิดกฎหมายแบบนี้

ใช่ค่ะผู้ค้าหลายรายเขาปิดร้านหลบหนีเลยนะ
เพราะว่าคือตำรวจไปตั้งตรงนั้นมันก็ขายไม่ได้นะคะเขาก็หนีกันด้วย
แต่คือกดดันขนาดนี้มันไม่ไหวค่ะ
ก็เลยออกมาแสดงตัวยอมให้ตำรวจเข้าตรวจค้นนะคะ
ส่วนหน้าตลาดใหม่ดอนเมืองเนี่ยหกสิบสามร้านด้วยกัน
แล้วก็ให้ตำรวจเข้าตรวจสอบโดยไม่ต้องมีหมายค้น
แต่ว่าการเข้าค้นในวันนี้ก็ยังทำไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ากลางดึกที่ผ่านมามีใครก็ไม่รู้แหละ
เอาลูกกุญแจเอาแม่กุญแจนะคะมาล็อกประตูทางเข้าร้านค้า
ล็อกทุกล็อกเลย ก็เลยไม่มีใครเข้าไปได้เลยสักคนเดียว ครับ
นอกจากนี้ยังพบด้วยนะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ค้าลักลอบมาเปิดร้านเพื่อขนย้ายของที่ผิดกฎหมาย
หลบหนีไปสองรายด้วยกัน ซึ่งสินค้าที่นำออกส่วนหนึ่งก็คือ
ผลิตภัณฑ์ลีนหกกล่องค่ะผลิตภัณฑ์ลีนก็ตำรวจตอนนี้
เจ้าหน้าที่เองก็กำลังดำเนินการกวาดล้างอย่างเข้มข้น

แต่อย่างที่บอกว่าหลบหนีไปก็จริง

แล้วก็นำส่งสถานีตำรวจดอนเมืองเพื่อดำเนินคดี

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เดี๋ยวจะเชิญอดีตตำรวจเข้ามา พูดคุยกัน
เพราะว่าเขามีกระแสข่าวมาว่าอดีตตำรวจคนนี้เนี่ย
เป็นผู้ดูแลตลาดเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
อดีตข้าราชการตำรวจก็ออกมาแสดงตัวแล้วนะ
แสดงตัวต่อพลตำรวจตรีนาราเดชกลมทุกสิ่ง
ผู้บังคับการกองกำลังพลค่ะในฐานะที่ว่า
ตัวเองเป็นที่ปรึกษาของเจ้าของตลาดใหม่ดอนเมือง
โดยพันธุ์ตำรวจโทสันทนาก็ทวงถามถึงหมายค้น
ที่ตำรวจจะตรวจค้นแล้วก็ไล่ตำรวจ

ในที่เอกชนที่ไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมร่วมกับผู้ค้าประท้วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ